อนระอุกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยคุณ
จริงเรื่องนี้มันเป็นประเด็นกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
สำหรับการให้สัมภาษณ์ความสัมพันธ์ที่จบลงแบบไม่สวยสักเท่าไหร่
ระหว่างก๊อฟพิชยะกับขวัญอุสามณี
ปีผ่านมาไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ
กับหนังสือเล่มเดิมอ่านยังไงมันก็จบเหมือนเดิม
แต่ว่าคราวนี้เขาบอกว่าน่าจะจบแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ
โดยมีการทิ้งระเบิดลูกใหญ่ถึงปมปัญหาที่เจ้าตัวเพิ่งรับรู้
นั่นก็คือมีคนรอบตัวขวัญพยายามเช็คทรัพย์สินของตัวเอง

ทำให้ไม่แน่ใจค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่กลับมาคุยกันเนี่ยมันใช่ความรักหรือเปล่า
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะว่ามีหนุ่มต่างชาติดีกรีท่านหลอด
เป็นนักการเมืองใหญ่เลยเป็นนักธุรกิจด้วย
เข้ามาเอี่ยวในความสัมพันธ์นะฮะซึ่งท่านหลอดคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่หามาให้
คุณแม่แอ๊วปรานีนี่แหละค่ะเป็นคนติดต่อให้กับลูกสาวได้ทำความรู้จักกัน
ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนระอุมากในโลกโซเชียลนะฮะ
ล่าสุดตอนนี้เลยนะเวลานี้เนี่ยขวัญอุสามณีตอนแรกบอกว่าจะมีการพูดจากับสื่อมวลชนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เลื่อนมาเป็นวันนี้ด้วยว่ามันร้อนมากจริงนะคะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศสดกันเลยค่ะ
ขวัญรู้สึกว่า ขวัญรักคุณพ่อคุณแม่ขวัญมากขวัญรัก ขวัญรักโรงเรียนขวัญมาก
ขวัญรักอาจารย์ขวัญทุกคนที่ทำให้ขวัญเป็นอย่างทุกวันนี้
ขวัญขวัญรู้สึกมีความสุขกับชีวิตขวัญ
อันนี้พี่ถามย้อนไปนิดตอนนั้นน่ะที่คุยกันกับแม่ขวัญและพ่อป๊อปอยู่ด้วย
เขาได้พูดอะไรไหมอะขวัญ ตอนที่แม่เขาพูดกับขวัญอย่างนั้นนะ
เขาเป็นครอบครัวเดียวกันหนูคือคนนอก
แปลว่าเขาแปลว่าเขาก็เห็นด้วยก็เห็นด้วยเหรอถ้าขวัญพูดแบบเนี้ย

ตอนนั้นที่ขวัญเข้าไปคุยขวัญเข้าไปคุยเพราะเราจะแต่งงานหรือว่าคุยเพื่ออะไร จะแต่ง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เขาตั้งแต่ตอนที่
หนูพาพี่ก๊อฟไปที่จังหวัดเพชรบุรีแล้ว
แล้วผู้ใหญ่หลายไม่ใช่ผู้ใหญ่ฝั่งขวัญนะคะ
เขาก็คนต่างจังหวัดอะเนาะเขาก็
จะยังไงก็ได้ถ้ารักกันก็อยากให้แต่งงานกัน
เขาก็อยากให้เป็นฝั่งเป็นฝาเขาก็อยากตายตาหลับ
ตอนนั้นเราตัดสินใจเลิกเลยไหมคะพอคุณแม่เขา
ไม่ค่ะขวัญรู้สึกว่า ขวัญฝ่าฟันมาถึงขนาดนี้แล้ว
ขวัญรู้สึกว่า เวลามันจะสอนจะให้คำตอบจะ อืมใช่
คือเรื่องความรักของขวัญนะคะ ไม่ว่าคุณแม่ทุกคนคนรอบข้าง เพื่อน อาจจะไม่เห็นด้วย ในการที่จะมี
แต่ขวัญศรัทธาในความรักของขวัญขวัญคิดว่าขวัญเดินในทางที่มันถูก

ก็จะทำขวัญแค่คิดว่าคนที่เขาจะเป็นผู้นำขวัญได้และปกป้องขวัญได้อะค่ะ
ตอนที่ก่อนที่คุณแม่เขาจะพูดเรื่องเรื่องนั้นนะคะ มันมีจำนวนเรื่องตัวเลขเจ็ดแปดสิบ
อยู่ในคำพูดนั้นก่อนที่คุณแม่เขาจะพูดประโยคนั้นออกมาหรือเปล่า คือ
มีค่ะมีตอนที่คุณแม่ตอนที่เหมือนพี่ก๊อฟเขาพูดเล่นกันกับคุณแม่อย่างนี้ค่ะ
แต่มันเป็นคำพูดที่ไม่ใช่ว่าแม่ขวัญตั้งราคาแต่มันเป็นคำพูดที่ว่า
เขาพูดเล่นกันเด็กกับผู้ใหญ่อะค่ะ ซึ่งคุณแม่ ไม่ทราบค่ะ
คุยกับพี่ก๊อฟ คือ จะให้แม่ขวัญมาตั้งราคาลูกว่า
เธอเอาไปห้าบาทสิเอาไปสิบบาทสิเธอถึงจะเอาลูกฉันไปได้
ขวัญว่า คนเป็นแม่ทุกคนไม่ไม่มีใคร
ราคากี่บาทนะคะถ้าเกิดเขาไม่รู้สึกว่าคนนี้ดูแลลูกเขาได้จริง
คนเป็นแม่ทุกคนไม่มีทางปล่อยลูกออกไปจากอกเขาหรอก
ขวัญหลังจากหลังจากที่พอขวัญได้คุยกับทางผู้ใหญ่ฝั่งก๊อฟแล้วอะ
พอออกมาแล้วมีการคุยกันเองบ้างไหม มันก็แบบว่า
เราจะยังไงเราจะเดินในแนวแนวทางไหนต่อไป
ก็เขาก็ยืนยันในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ
แล้วสิ่งที่มันเจ็บที่สุดก็คือ
คนที่เรารักเนี่ยเขา มองไม่
ไม่รู้จักคำว่าให้เกียรติลูกผู้หญิงซึ่งเขามีน้องสาว
ขวัญก็ถามกลับไปเขาก็บอกว่าถ้าเกิดน้องสาวเขา
เขาก็จะยอมให้ท้องก่อนแต่ง ซึ่ง คือท้องขวัญอยากท้องค่ะ
ขวัญอยากมีครอบครัวขวัญอยากมีลูกแต่ ทุกสิ่งมันต้องมาจาก
ความบริสุทธิ์มันต้องมาจากประเพณีมันต้องมาจากอรยธรรมที่มันถูกต้อง

ขวัญอยากเดินทางในทางที่มันถูกค่ะ
ก็พูดเป็น ประมาณนี้เลยใช่ไหมขวัญว่า เออขวัญ ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้คือเหตุผล
จริงที่ขวัญตัดสินใจเลือกเดินออกมาทั้งจากตัวเขาและครอบครัวเขา

เขามาโยงถึงแม่ถึงบุคคลที่สามที่ เขาเป็นผู้ใหญ่มากในชีวิตขวัญ

คุณแม่ไม่ได้ให้การแนะนำ

ขวัญรู้จักกับพี่เจมส์ตั้งแต่

โดยผ่านทางเพื่อนรุ่นพี่ของขวัญ

เขาค่อนข้างที่จะสนิทสนมกับคนไทยที่นี่
แล้วขวัญอยู่ในวงการมานาน
ขวัญมีเพื่อนหลายกลุ่ม
มีมีเพื่อนหลายสถานะ

ที่เขามาพูดแบบนี้แล้วบอกว่า

จับคนใน

ซึ่งคุณแม่รู้จักกับพี่เขา
เพราะขวัญขวัญเป็นคนแนะนำ

คือถ้าไม่อย่างนั้นขวัญจะ

ขวัญไปเยี่ยมเลขาเขา

ในในสถานะที่
ที่เราสนิทกันมาตั้งนานแล้ว

ในชีวิตขวัญมานานแล้วเหมือนกัน

คนภายนอกซึ่งเขาไม่ได้เข้ามาอยู่ในเกมนี้
เขาไม่ใช่ต้นเหตุของสาเหตุที่ทำให้ขวัญตัดสินใจเดินออกจากเขา

ลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องการทำสิ่งที่มันถูกต้อง
แล้วก็ขวัญต้องปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัวของขวัญแค่นั้นเอง

ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ใด
จากการที่ขวัญมา สนิทสน

กับเขาแค่คนเดียวจะอยู่กับพนักงาน
คืออันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องของของเราเลยค่ะ เรื่องเงิน
ตอนแรกบอกว่ามันความเข้าใจผิดของก๊อฟที่แม่เราเล่นขวัญเองแม่อธิบายไหมกับก๊อฟอะค่ะเรื่องจำนวนนั้นทำไมเขาถึงฝังจำว่าเออมันเป็น เพราะเมื่อวานก๊อฟให้สัมภาษณ์ว่าแม่
ไม่ได้พูดครั้งเดียวแม่ แม่พูดสองครั้ง
คนเราถ้าจะใช้ชีวิตมาจนถึงอายุขนาดนี้แล้วอะค่ะ
ขวัญว่าเราต้องสามารถคัดกรองแยกแยะได้ว่า
อะไรมันคือเรื่องจริงอันไหนมันคือเรื่องล้อเล่น
เราสามารถเลือกเดินทางไปในทางที่ถูกได้
หรือไปเดินทางในทางที่ผิดได้
เราสามารถเดินทางในทางที่เราจะปกป้องคนที่เรารักได้
หรือเดินทางไปในทางที่เราจะทำลายและทำลายอีกฝั่งหนึ่งได้
ขวัญว่าอันนี้มันเราอยู่ในสถานะที่ครึ่งชีวิตแล้วอะค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องสอนต้องบอกต้องชี้แนะแนวทางอะไรกัน
นอกจากเราจะเป็นแบ็คให้กันซึ่ง
ในช่วงตอนต้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฟังกันเนี่ย
คือคุณขวัญเขาพูดถึงกรณีที่ว่าจริงเธอเนี่ยน่าจะเชื่อผู้ใหญ่
อย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเขามีประสบการณ์มาก่อน
ถ้าเชื่อผู้ใหญ่เธอคงไม่เจ็บขนาดนี้
รวมไปถึงไม่เอาระเบิดนิวเคลียร์เข้าบ้านด้วยเธอพูดไว้แบบนี้
คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าในส่วนของประเด็นมือที่สามเอง
คุณขวัญก็ออกมาเคลียร์ตัวเองนะคะว่าไม่มีความสัมพันธ์ที่หลายๆคนคิดไปกับท่านหลอดคนนั้นนะคะ
ก็เป็นแค่เพื่อนที่หลายสถานะเฉยเป็นเพื่อนกันเฉยค่ะ

ก่อนหน้านี้เมื่อกี้เขาได้พูดเอาไว้ด้วยในเรื่องของกรณีที่ว่าสินสอดแปดสิบล้าน
บอกเอาไว้เลยนะคะว่าคนเป็นแม่คนนึงเนี่ย
คงจะไม่มาตีราคาลูกสาวแบบห้าบาทสิบบาทหรือกี่บาท
แค่ว่าเขาจะขอพิจารณาว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
ที่จะมาดูแลลูกเขาดูแลได้หรือเปล่า
เขาก็พร้อมจะยกให้แต่ถ้าเกิดว่าดูแลไม่ได้
อันนี้คุณแม่ก็ต้องมีการพิจารณากันต่อ
รวมไปถึงขวัญเองก็บอกด้วยนะคะว่าคงไม่มีแม่คนไหนแบบขายลูกอย่างนี้

คำว่าเป็นค่าน้ำนมในเรื่องของสินสอดเนี่ย
ต้องมีตามประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมไทยให้มันถูกต้องตามจารีตก็เท่านั้นเอง
อันนี้แสดงว่าปัญหาหลักนึงเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่มีการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงาน
อย่างที่เธอบอกไปว่าทางครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ย
มองว่าเธอเป็นคนนอกแล้วก็เช่นเดียวกันที่ไปทางครอบครัวของเธอที่ในต่างจังหวัด
เขาเองก็มีการเรียกร้องอยากจะให้ขวัญกับก๊อฟเนี่ยไหนก็คบกันแล้ว
ก็อยากจะให้เป็นฝั่งเป็นฝาซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ถึงประเด็นนี้นะคะอาจจะเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาจริง
ไม่งั้นนะไม่ถูกพูดถึงอาจจะเป็นประเด็นที่แทงใจคุณก๊อฟไง
คุณก๊อฟบอกพูดถึงสองทีด้วยกันนะคะแต่คุณขวัญเองก็บอกว่า
เอ้ยมันเป็นเรื่องของความพูดเล่นกันหรือเปล่าถ้าโตขึ้นมาขนาดนี้ตามคำพูดนะคะ
ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะว่าแม่แอ๊วเนี่ยพูดเล่นหรือว่าพูดจริง
ถ้ายังไงค่ะช่วงนี้คุณขวัญเองก็ยังไลฟ์สดอยู่ถูกต้องไหมคะ
เราค่ะจะให้คุณผู้ชมนะได้ไปฟังกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้คุณขวัญก็ได้พูดถึงอีกหลายประเด็น
ที่เราได้สนใจเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรูป ต่างๆที่ออกมาประเด็นมือที่
น้องหมาแล้วก็รูปท่านหลอดหรือว่ารูปต่างที่เธอไปเที่ยวต่างประเทศ
เธอบอกว่าเธอรู้จักกันมานานแล้วไม่ได้เป็นคุณแม่เป็นคนแนะนำ
แต่เธอแนะนำให้คุณแม่รู้จักด้วยซ้ำ
เพราะว่าผู้ใหญ่ท่านนี้เธอเองก็บอกว่ามีการปรึกษาในเรื่องราวต่างๆ มากมายในชีวิตนะคะ เดี๋ยวไปฟังขวัญ
ดกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวขวัญเอาให้ดูค่ะ ขวัญขอกลับมาเรื่องธุรกิจสรุปว่าคือพี่ก๊อฟได้ร่วมลงทุนเอาเงินลงไปธุรกิจกับเราด้วยหรือว่าเงินของเราเอง ไม่มีค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินของขวัญเองแล้วก็ ขวัญไม่เคยหลอกใช้ใคร ไม่ได้มีเคยหลอกใช้พี่ก๊อฟขวัญ
ขวัญเป็นคนจ่ายเงินเอง ค่าสตูค่าคน ค่าทีมงานพนักงาน

แต่ไม่มีการลงทุนอะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหม ขวัญถ้าเกิดว่าพี่ก๊อฟดูอยู่ขวัญอยากจะพูดอะไรกับพี่เขาไหม ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
ใช้กล้องเมื่อกี้แล้วกันนะ ได้พาเขามาคุยกับแม่อีกสักรอบไหมแม่เราเองหลังจากที่คุยกับแม่เขาแล้วอะเราได้กลับมาคุยกับแม่เราเองไหมคะ

ถึงการแถลงข่าวเรื่องนี้เมื่อกี้ทิ้งท้ายไปเรื่องธุรกิจด้วยนะ
เธอเองเนี่ยคุณขวัญบอกเองนะคะว่าเธอเนี่ยลงทุนทุกอย่าง
ด้วยเงินของตัวเธอเองซึ่งทางฝั่งคุณก๊อฟเมื่อวานนี้ค่ะ
เรื่องนี้นี่แหละนักข่าวไปถามว่าเออเป็นอะไรถึงที่จะหมดความสัมพันธ์กันนะคะ
คุณก๊อฟพูดเป็นเรื่องแรกเลยนะอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจที่ทำด้วยกัน
สถานะความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปนะคะจากกลายเป็นคนรักเนี่ย
ความสัมพันธ์มันเลยกลายเป็นคู่ธุรกิจมากขึ้น ความคิดความเห็นอาจจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่
ก็เลยลดลงหรือเปล่ามีปัญหาต่างมากขึ้นด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราจะต้องตามกันนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวก็รอดูหลังจากนี้ต่อไปแล้วกันเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยแตกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่
เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันมีคนให้กำลังใจคุณก๊อฟมีคนให้กำลังใจคุณขวัญ
รวมไปถึงมีการโจมตีไปยังคุณแม่แอ๊วด้วยอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยจะจบจริงอย่างที่ทั้งสองฝ่ายออกมาพูดต่างคนต่างพูดหรือเปล่า
เพราะตอนนี้ก็เหมือนสาดกันไปสาดกันมาอยู่นั่นเองนะคะ